หลายคนแสดงความคิดเห็นเยอะมากสำหรับโรงพยาบาลอุ้มผางที่จังหวัดตาก
มีคนเขาเอามาแชร์บอกว่าตอนนี้โรงพยาบาลขาดแคลนอย่างหนักคุณผู้ชม
ขาดทั้งยาขาดทั้งอุปกรณ์เวชภัณฑ์ทุกอย่างแม้กระทั่งเตียงคนไข้
ไม่มีเตียงให้คนไข้นอน ไม่มีเตียงให้คนไข้นอน
และภาพที่น่าตกใจเขาบอกว่าคุณผู้ชมเห็นเทปกาวสีขุ่นๆบางๆ

ต้องใช้เทปกาแบบนั้นมาพันมือเด็กเพราะว่าอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่มีเลย
เรื่องนี้เท็จจริงยังไงต้องไปตรวจสอบกันนะคะ

ขอความช่วยเหลือและขอรับบริจาคให้โรงพยาบาลอุ้มผางจังหวัดตาก
เพราะโรงพยาบาลนี้การขนส่งยากลำบาก
ขาดทุนทรัพย์ในการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์

ซึ่งอาจทำให้เด็กเกิดความรู้สึกเจ็บได้
ก็เลยอยากจะขอรับบริจาคอุปกรณ์ทำแผล
อุปกรณ์เรื่องเกี่ยวกับเวชภัณฑ์ยา
หรืออะไรก็ได้ที่ใช้ในการประถมพยาบาล

เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องเร่งด่วน

ก็เลยติดต่อไปที่มูลนิธิโรงพยาบาลอุ้มผาง

ภาพที่ออกมาเนี่ยสาเหตุที่มาที่ไปเป็นอย่างไรบ้าง

เขาบอกว่าภาพเนี่ยน่าจะมาจากน้องที่เพิ่งมาฝึกงานในโรงพยาบาล
น่าจะเป็นการเข้าใจผิดเพราะว่าการพันนี้เนี่ยนะคะ
คือการทำเพื่อล็อกไม่ให้สายน้ำเกลือหลุดจากตัวเด็ก
ไม่ได้ขาดแคลนอุปกรณ์การรักษาแต่อย่างใด
ปกติถ้าใครเคยเข้าโรงพยาบาลแล้วต้องเสียบสายน้ำเกลือเนี่ย
เทปที่เขาเอาไว้แปะสายน้ำเกลือติดกับหนัง
ก็จะเป็นเทปลักษณะแบบนี้แหละ
เป็นเทปสีขาวขุ่นบางที่เขาบอกว่าเป็นกาวหนังไก่เนี่ยนะคะ
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้อาจจะพันทั้งมือเยอะไป

เขาบอกว่าเป็นการล็อกไม่ให้สายน้ำเกลือหลุด

การเดินทางยากลำบากมากเป็นรถลุยโครนทางลูกรัง
เขาบอกว่าเส้นทางนี้เนี่ยเป็นเส้นทางไปรับผู้ป่วย

ปัจจุบันเป็นทางลาดยางอย่างดีแล้ว
อยู่ห่างจากจังหวัดตากประมาณ สามร้อย กิโลเมตร
ใช้เวลาเดินทางสี่ถึงห้าชั่วโมงค่ะ

นี่ก็ไม่ใช่ภาพทางเข้าโรงพยาบาล
เป็นภาพที่ทางโรงพยาบาลไปช่วย
ไปรับผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล

ทีนี้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอุ้มผางก็เลยบอกนะคะว่า
ผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยที่มามักจะเป็นคนพม่า

ก็จำเป็นที่จะต้องปูที่นอนกับพื้นจริง
เพราะไม่มีพื้นที่สำหรับวางเตียงนั่นเองค่ะ

อยากจะช่วยเหลืออะไรไหมขาดแคลนอะไรหรือเปล่า
อยากได้รับบริจาคมากที่สุดเลยคือ
ยาที่เหลือใช้และยังไม่หมดอายุค่ะ
เพราะว่าสามารถนำไปใช้ต่อได้
รวมถึงเครื่องมือแพทย์ในการปฐมพยาบาลต่าง
ซึ่งถ้าใครที่มีอยู่และยินดีที่จะบริจาคเนี่ยนะคะ
ติดต่อทางโรงพยาบาลโดยตรงได้เลย

ต่อ หนึ่งห้าแปด ในวันและเวลาราชการค่ะ

ใครที่คือบางคนรับยาไปแล้วก็คือยายังเหลืออยู่

แล้วก็ไม่ใช่ ยาที่ต้องกินจนหมดโดสแบบนี้ ค่ะ

รวมถึงอุปกรณ์การแพทย์อุปกรณ์ปฐมพยาบาลด้วย